เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นคืนวันคริสต์มัสค่ะ
พัทยาหลายพื้นที่คนไปเที่ยวเยอะ

เขาคือมันเปิดเกินเวลาค่ะ
แต่ช่วงเปิดเกินเวลาเขาปิดร้านหมดเลยนะ
แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังให้คนในร้านได้ลุกขึ้นเต้น

พอขอเข้าไปตรวจนะคะมีกลุ่มวัยรุ่น
บอกว่าเขารู้จักกับผู้การจังหวัดเชียงใหม่

เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวยกหูโทรศัพท์หาเลย
แล้วบอกคุณตำรวจแบบนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศตอนที่เข้าไปเจอเนี่ยนะคะ
ตีสองแล้วนะคะภาพนี้คือตีสองของเมื่อคืนค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกเมธาวิทย์ประดิษฐ์ผลรองผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรจังหวัดชนบุรีนำกำลังตำรวจสภ.เมืองพัทยา
ไปจับกลุ่มสถานบริการเกินเวลา
ชื่อร้านมาหานาคาเฟ่ริมถนนจอมเทียนสายสองชนบุรี
ก่อนการจับกลุ่มออกตรวจตาตามปกติแล้วค่ะป้องกันเหตุด้วย
รวมถึงควบคุมให้สถานบริการต่างอยู่ในกรอบของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
แล้วก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวจุดต่างเป็นจำนวนมาก
เป็นสถานที่ปิดด้วยและมีคนเยอะด้วย
และตำรวจบอกว่าจริงมันต้องปิดแล้วค่ะตีสอง
แต่พอผ่านร้านนี้เอ๊ะมันมีเสียงดังออกมาจากตัวอาคาร
ฮะตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วมีไฟเนี่ยยังมีไฟ
แบบนี้ค่ะก็เลยนำกำลังเข้าไปตรวจสอบในอาคาร
ปรากฏว่าไปเจอนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเป็นร้อยค่ะ
กำลังยืนเต้นสนุกสนานเลย
กลุ่มนักท่องเที่ยวที่อยู่ภายในพอเห็นตำรวจเท่านั้นพยายาม

เอาจริงนะก็ไม่พบนักเที่ยวแล้วนะคะ
ด้านหลังอาคารก็ตกแต่งให้เป็นห้องจำนวนหลายห้อง
ทั้งสองฝั่งทางเดินเหมือนโรงแรม
ภายในห้องก็มีเตียงขนาดใหญ่อีกมันมีลักษณะแปลกอะค่ะ
ขึ้นชื่อว่าคาเฟ่แต่เปิดให้คนเต้น
และด้านหลังเป็นโรงแรมเออแปลกนะคะ

เข้ามาแสดงตัวบอกว่าผมเนี่ยเป็นลูกในพล
และเป็นหลานผู้การจังหวัดเชียงใหม่
ต่อว่าการทำงานของตำรวจ
และไม่พอใจที่ตำรวจไปควบคุมตัวเพื่อนของเขา
แล้วค้นตามตัวเจอบุหรี่ไฟฟ้าด้วย

และนอกจากนี้ยังกล่าวหาคุณตำรวจด้วยว่า
การทำงานของวันนี้ของคุณตำรวจเนี่ยเป็นการหาเงิน
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือโทรหา
บอกว่านะเขาบอกว่าเขาจะโทรหาคนใหญ่คนโต
แต่ปรากฏว่าปลายสายไม่รับ

น้ายังไม่รับแต่น้าเป็นผู้การนะพี่

ประกันได้หน่อยนะพี่นะ ผู้การใครผู้การชื่ออะไร
การชื่ออะไร การชื่ออะไร ผู้การชื่ออะไร

อืมเอาไม่ว่าจะเป็นลูกหลานใคร

แต่ก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดไปแล้วนะคะ
ส่วนทางร้านเองยอมรับว่ากระทำผิดจริงแต่
และเข้ามาแบบนี้ก็เลยจะต้องปล่อยให้เปิดเกินเวลา
และช่วงนี้เขาก็บอกว่ายอดขายมันเพิ่มขึ้นนะคะ
ที่ผ่านมาเขาก็ประสบปัญหาโควิด
ทำให้ครอบครัวมีหนี้สินเพิ่มขึ้น
เป็นเหตุผลที่จำใจจะต้องฝ่าฝืนกฎหมาย
แต่ทางร้านขอยอมรับผิด
รวมถึงเข้าใจการทำงานของตำรวจค่ะ
เบื้องต้นตำรวจเชิญตัวเจ้าของร้านไปรับทราบข้อกล่าวหา
ว่าเปิดสถานบริการไม่ได้รับอนุญาต

ฝ่าฝืนคำสั่งคณะควบคุมโรคติดต่อชนบุรี
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ